เหตุการณ์อุกอาจที่ลบบุรีกันหน่อยครับ

ยิงใส่คนที่เขากำลังจะมาเป็นโซ่ข้อกลางเจรจากลายเกลี่ย
ไม่ทันได้เอ่ยปากพูดซัดโป้งฮะ

ในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีครับ
ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตาย

ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่ง

พบร่างของผู้ตายนางสาวกนกวัน
หรือว่าแคทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

มือซ้ายเนี่ยยังกำบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เลยนะครับ

ลักษณะคือนอนตะแคงซ้าย

ชนสูตรเบื้องต้นครับพบว่าแคท

เข้าที่หน้าอกขวาและลำคอ

คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุครับ
มีวัยรุ่นเป็นผู้ชายสี่คน

อยู่ต่างหมู่บ้านครับหมู่บ้านทุ่งท่าช้าง

ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา
รถเนี่ยสองคัน คนมากันประมาณสี่คนครับ

เพราะก่อนหน้านั้นวัยรุ่นเขาทะเลาะ
ท้าทายกันห่างออนไลน์

ก็เลยเอองั้นก็ไปเคลียร์กันให้จบ

เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายด้วย
มีลำดับศักดิ์เป็นน้องฮะ

ด้วยความที่อ๋อเฮ้ยคนที่มานั่นก็เป็นญาติเรานี่

เธอตั้งใจจะออกไปคุยไปเคลียร์

อายุสิบห้าใช้ปืนลูกซองยิงใส่เธอเลย

นอนแน่นิ่งสิ้นใจตายตรงนั้นเลยครับ

ก็บิดรถหนีตำรวจใช้เวลา

ตามไปจับตัวได้หมดเลย
ไปจับได้ที่บ้านของคนยิง

ดูหน้าจอเนี่ยครับคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ

พร้อมกับปืนของกลางเป็นลูกซองยาว

ในบอลเนี่ยเป็นหนึ่งในวัยรุ่น

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ฝั่งนู้นที่มาก่อเรื่องเนี่ยนะฮะ

ค่ะ เบสไปท้าทาย

กลุ่มที่มาก่อเรื่องเนี่ยไม่พอใจ

ขี่รถมาตามหาเพื่อจะมาเคลียร์

อยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเรื่อง

แล้วพอรถมาจอดที่หน้าบ้านปั๊บ
แคทผู้ตายเธอเห็นไง

ลูกพี่ลูกน้องฉันนี่ นิก อืม

ก็เลยกลับว่าเออเดี๋ยวไปคุยแทนละกัน

เดี๋ยวเคลียร์ให้เพราะปัญหาวัยรุ่นเดี๋ยวคุยกันดีมันก็คงจะจบแหละ
แต่ว่ามีพี่ไปเคลียร์ก็น่าจะฟังกันบ้างแหละ

แล้วก็โดนยิงแบบนี้ครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ

แล้วก็เกิดคำถามเต็มไปหมดเลย

นิกก็อยู่แล้วนิกก็รู้ว่าแคทเนี่ย

ไม่ห้ามแคมป์คนที่ยิงสักหน่อยเหรอ

มันน่าจะเตรียมพร้อมยิงเลยครับ

กดไกลั่นมาเองเลย

กลุ่มนี้เขาเคยมา
หาเรื่องหรือว่ามามีปัญหากับเราที่บ้านมาก่อน

คนขับเคยเป็นเพื่อนกับผมมาก่อนตอนสอบ
ก็ปกติเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมาก่อน

นี่คือในฝั่งของคนตายนะฮะที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ช็อกและงงมาก

มาดูข้อความที่เขามีการท้าทายกันหน่อยครับ

แล้วก็มีการนัดแนะว่าเออพรุ่งนี้เจอกันก็คาดว่าเป็นวันที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
แล้วก็มีข้อความอีกเยอะมากเลย นี่ครับข้อความนี้ อ้อ
เดี๋ยวนี้ทะเลาะกันผ่านทางโซเชียลบ่อยมากแต่ไปตายกันในโลกจริงนะคะเนี่ย
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอ้าวดู โพสต์ต่อครับมีอีกหลายโพสต์มากเลย อืม
ที่เขามีการโพสต์เหมือนกับด่าลอยๆก็มีกระทบ กระทั่งกันไปแบบนั้นแบบนี้นะฮะอืม
แคมป์ก็เข้าใจว่าเบสเนี่ยอยู่ที่บ้านนั่นแหละก็เลยไปที่บ้านครับ
ในขณะที่เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเรื่องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะ
เด็กๆเนี่ยจะมานั่งเล่นกันที่หน้าบ้านแล้วไม่เคยทะเลาะกันนะ
ส่วนตัวของเธอเนี่ยไม่ได้รู้จักกับในแคมป์แล้วก็ในเบส
แต่คิดว่าเด็กเขาคงจะคึกขนอง
ตอนนี้ที่สงสารมากเลยก็คือทำไมแคทต้องมารับกรรมรับเคราะห์แบบนี้เนี่ย
แคทอุตส่าห์ตั้งใจดีเจตนาดีจะไปช่วยคุยและเคลียร์ให้แท้ๆเลย
แล้วเอาจริงนะ คือกับนิกเนี่ยก็คิดว่าคงจะห้ามแต่คงห้ามไม่ทัน
เพราะฝั่งนู้นคือยกปืนมาแล้วยิงซัดโป้งเลยเนี่ย
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมากครับ
ก็อยากบอกไม่ให้ทำแบบนี้อีก พวกยาเสพติดพวกอะไรอะ ไม่อยากให้กิน
อืม จะได้แบบมีสติ เออให้มีสติกันไงกินแล้วอะ
แล้วปืนไปเอามาจากไหน ก็ไม่รู้นะปืนมันเด็กขนาดนี้ไม่น่าพกปืนได้
พ่อมัน
เจ้าของบ้านบอกแบบนี้ฮะทั้งเรื่องปืนและมีพูดถึงเรื่องยาเสพติดด้วยนะฮะ
ก็ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับว่ามันเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
รอยคราบเลือดของผู้ตายครับ คือ ตอนที่นักข่าวของเราไปตรวจสอบเนี่ย
ก็ยังเห็นอยู่เลยอะแล้วบ่ายที่ผ่านมาทั้งแม่ทั้งย่าและญาติของผู้ตาย
ก็นำอาหารคาวหวานเครื่องดื่มน้ำนมที่ผู้ตายชอบไปทำพิธีเชิญวิญญาณ
คุณย่าเนี่ยจุดธูปหนึ่งดอก แล้วก็จุดตะเกียง จุดตะเกียงเพื่อให้แสงสว่างนำทางเป็นความเชื่อนะครับ
แล้วก็เรียกชื่อหลานสาวให้กลับบ้าน
อยู่ไหนหนูนี่เห็นแสงสว่างไหม ย่าย่า ย่าจุดตะเกียงทำนำแสงสว่างหนูแล้วนะลูกนะ
หนูหนูไปกับยานะลูก
เสียใจกับคุณย่าด้วยครับ หลัง จากที่เรียกชื่ออะไรเสร็จ เรียบร้อยก็ ร้องไห้ฮะ อยู่ไหน หนูเห็นแสงสว่าง ไหมย่า ย่า ย่า ค่ะ
คือเสียใจมาก คือผู้ตายก็กำลังมี อนาคต สดใสแล้ว ก็ต้องมาด่วนจากไป แบบนี้ตะเกียงทำนำเสียงสว่างหนูแล้วนะ หนูหนูไปกับยานะลูก
แม่ของผู้ตายครับคุณแม่ขวัญดาว ก็ใช้สวิงแล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยทำท่าเหมือนตักเหมือนช้อนนะฮะเนี่ยครับ
แบบที่เห็นตามความเชื่อ ก็คือช้อนแล้วก็ตัก นำวิญญาณของลูกสาวเนี่ยกลับบ้านด้วย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า เธอเล่าให้คุณมะเหมี่ยวฟังนะครับ
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครเลยแล้วแม่ก็เสียใจมาก
เป็นหลานเธอด้วยไงก็เป็นเครือญาติกัน หลังจากก่อเหตุพ่อของนิกเนี่ย ก็มาขอโทษ
เธอแล้ว แล้วก็บอกว่านิกเองก็เสียใจมาก แล้วบอกว่าพอไปถึงยังไม่ทันพูดอะไรเลย
แคมป์ก็ชักปืนยิงเลยทำให้นิกเนี่ยห้ามไม่ทัน
ตอนนี้ตัดขาดความเป็นญาติออกไปก่อนนะฮะ
ถ้าว่ากันตามหลักของกฎหมาย
ใครทำผิดขอให้ดำเนินคดีตามนั้นอย่างถึงที่สุด

แต่ทีนี้ฝั่งคนก่อเหตุอายุ สิบสี่ สิบห้า เองอะ

ทำไมกฎหมายต้องคุ้มครองเยาวชน

อยากอยากให้ทำถึงที่สุดนั่นแหละ
ก็อยากจะพูดว่ากฎหมายไทย

เยาวชนแบบนั้นเร็วแบบนั้นทำไมต้องคุ้มครอง

ให้มันแบบติดคุกไปจนเข็ดจนแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้
ทำไมต้องมาอะไรก็

ความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภ.สะโบดบอกว่า
แคมป์มือยิงสารภาพว่ายิงจริงครับ
แต่ที่เขาไปยิงนั้นตั้งใจจะไปยิงเบส
แล้วเขาก็ไม่ได้ขยายความต่อว่าอ้าว
แล้วไม่ทันได้ดูให้ดีเหรอว่าใครทำไมยิงเลย
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับและความผิดตามพรบอาวุธปืน
ส่วนอีกสามคนที่เหลือครับยังอยู่ระหว่างสอบปากคำ
ขณะที่เบสเนี่ยตำรวจเองก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

เพราะเบสกับแคมป์คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ครั้งนี้
ทะเลาะกันแล้วจะมาเคลียร์กันแต่สุดท้ายคนหวังดีออกไปแล้วโดนยิงตายนะฮะ ส่วน